คุณผู้ชมฮะได้เวลาในการอัปเดต
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิต
ตัวเลขผู้เสียชีวิตก่อนละกันน่าตกใจครับ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเอ็ด ราย
คุณผู้ชมก็เท่ากับผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา สองร้อยยี่สิบสี่ ราย
ถ้าเอาแค่ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะคุณ
นับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นมา ค่ะ
เมษายน สิบห้า ราย

และเมื่อวานนี้ สามสิบ เมษายน สิบห้า ราย
วันนี้ครับหนึ่งพฤษภาคมผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด ราย
เป็นตัวเลขทำนิวไฮแต่เราไม่อยากให้ทำนิวไฮแบบนี้เลย
ใช่ก็กรณีของผู้เสียชีวิตน่ากังวล
เพราะว่าตอนนี้คือตัวเลขของผู้ป่วยอาจจะชะลออยู่
แต่ว่ามีผู้ที่มีอาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจอีกหลายราย
ตอนนี้ก็ต้องระวังตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราวันนี้เพิ่มขึ้นสูงอีกแล้ว
รายค่ะก็รวมผู้ป่วยยืนยันเนี่ยนะคะ หกหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ รายนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมออกมาว่า สิบเก้า จังหวัด
ได้มีการขอความร่วมมือในการงดออกจากเคหสถานในช่วงกลางคืนแล้วนะ
อย่างภาคเหนือจังหวัดแพร่นะครับก็ห้าทุ่มถึงตีสามงดออกนะฮะ
ภาคกลางก็จะมีชัยนาธนครนายกนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานี
ชบุรีสมุทรประการสมุทรสาครแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับ
ส่วนภาคอีสานชัยภูมิบึงกาลยะโสธรหนองคาย
ภาคใต้ตรังยาลาบระนองสงขลาแล้วก็สุราธานีนะครับ
ก็ยังคงต้องขอความร่วมมือในการงดออกนอกเคหสถาน
แล้วก็วันนี้อย่าลืมว่าเป็นวันเริ่มต้น
ในมาตรการต่างในพื้นที่โซนสีต่างที่ท่านอยู่
รวมถึงนะคะจะประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทางสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะ
เปิดให้บริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก
เขามีรถชีวนิรภัยพระราชทาน
มาตรวจให้ที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีที่ปฐุม
จะตรวจเริ่มวันนี้วันแรกค่ะจนถึงสิบห้าพฤษภาคม
เขาตรวจกันวันละ หนึ่งพัน คิว รับบัตรคิวได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งเลยนะคะ